มีคุณแม่คนหนึ่งเข้าไปร้องกับตำรวจแล้วก็ร้องให้สื่อมวลชนช่วย
เพราะว่าลูกสาวเขาเดินเลี้ยงวัวอยู่ริมถนน
แต่จู่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาพยายามจะฉุดลูกสาวเขาขึ้นไปบนรถ
หวั่นว่าเป็นแก๊งขโมยเด็กรักเด็กหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะโดยนางสาวเบญญาพรลือนามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
อยู่บ้านปอแดงตำบลช่องแมวอำเภอ ลำธเมนชัยนะครับจังหวัดนครราชศรีมาครับ
บอกว่าสามเมษายนที่ผ่านมาสิบเอ็ดโมงเช้า
เนี่ยขณะตัวเองกับลูกสาวคือน้องพลอยอายุแค่หกขวบ
เดินเลี้ยงวัวอยู่ริมถนนห่างจากหมู่บ้านสักประมาณสองกิโล
มีคนร้ายสองคนขี่รถเก๋งสีแดงเข้ามาสภาพเก่าหน่อยไม่ทราบทะเบียน
จอดริมถนนแล้วลงมาฉุดกระชากตัวลูกสาวเขาเนี่ยเพื่อจะนำตัวน้องเนี่ยขึ้นไปบนรถ
แต่ตัวแม่เองเนี่ยไม่ยอมก็พยายามดึงแขนลูกกลับมาไว้เพราะไม่เคยรู้จักกับผู้ชายทั้งสองคนมาก่อน
ซึ่งตอนนั้นคนร้ายก็พูดว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านแต่ตัวเองก็ดึงแขนลูกเอาไว้ได้
คนร้ายก็เลยควักปืนออกมาขู่แต่โชคดีนะฮะจังหวัดนั้นมีชาวบ้านขับรถผ่านมาพอดี
คนร้ายก็เลยรีบปล่อยมือน้องพลอยนะแล้วก็วิ่งขึ้นรถหลบหนีไป
นางสาวเบญญาพรคือคุณแม่ก็บอกอีกว่าสังเกตเห็นคนขับเนี่ยลักษณะอ้วน
อายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีนะฮะส่วนคนร้ายที่ลงมากระชากแขนน้องเนี่ย
รูปร่างจะสูงผอมมีหนวดมีคราวอายุสักประมาณสี่สิบปีเหมือนกัน
หลังเกิดเหตุก็มีการโทรแจ้งจำรวจแล้วก็ให้ติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเกรงว่าอาจจะเป็นแก๊งขโมยเด็กลักพาตัวเด็กนะครับ
แล้วก็อาจจะกลับมาก่อเหตุซ้ำได้อีกหรือว่าอาจจะมีการ
ขโมยเด็กอื่นในหมู่บ้านในช่วงปิดเทอมแบบนี้ก็ได้นะครับ